และช่วงนี้เราพูดคุยกันทางโทรศัพท์นะครับ

คุณวัญชัยศักดิ์อุดมชัยครับ

ยังครับผมคาดว่ายังมีช่วงต้น
ต้นเดือนกุมภายังจะมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ
ครับ อากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้ครับท่าน
เปรียบเทียบกันกับปีก่อนๆเนี่ยคือถ้าหนาวจะหนาวกินระยะเวลาพอสมควร
แต่ปีนี้หนาวสั้นแล้วก็เว้นวักแล้วก็มาหนาวอีก

ครับปีนี้ก็อย่างที่ทราบก็เป็นปรากฏการณ์เอลนิโญที่ยังคงอิทธิพลอยู่นะครับ
ก็ทำให้อากาศทั่วโลก อุ่นอุ่นกว่าปกตินะครับครับ
ลมหนาวที่ลงมาถึงประเทศไทยนี่ก็จะลงมาไม่ไม่เต็มที่นะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะมาลงมาถึงภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้นเองนะครับ ครับ
ณขณะนี้เองครับท่านการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเนี่ยโอเค
ส่วนหนึ่งก็มาจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้น
และจะมีอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้อีก

ต้นเดือนกุมภาก็น่าจะมีความกดอากาศสูงลงมาอีกรอบนึง
แต่แต่ไม่มั่นใจว่าจะแรง

หนาวมากกว่าหรือน้อยกว่าในช่วงก่อนปีใหม่ครับท่าน

ใกล้กันแต่แต่การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในช่วงนี้จะมากกว่าช่วงนู้น
คือช่วงนู้นมันมีอากาศเย็นอยู่พื้นฐานอยู่แล้ว
เมื่ออากาศเปลี่ยนลงมามันก็อุณหภูมิก็ลดลงไป
แต่ครั้งนี้เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

นะครับ เพราะฉะนั้นอากาศที่ลงมาลอกนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนได้ หกถึงสิบ องศา

พื้นที่ที่โดนเต็มๆเนี่ยในรอบนี้คือ
ตอนบนถูกไหมฮะภาคเหนือภาคอีสานโดนแน่
ครับภาคอีสานที่โดนก่อนโดนวันนี้แล้วนะครับ

ภาคเหนือจะเจอพวกนี้รวมภาคกลาง
ซึ่งภาคเหนืออีสานลดได้ใกล้เคียงกันคือ หกถึงสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนภาคกลางนี่ประมาณ สามถึงห้า องศานะครับ
ในกรุงเทพมหานครเองหลายคนตั้งคำถามกับท่านว่า
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนเช้ามีฝนตกสักพักแดดออก

ครับก็ระลอกนี้จะเย็นกว่าปกตินะครับ
คือฝนเนี่ยอาจจะยังคงมีอยู่และแต่ก็จะมีอากาศหนาวลงมาด้วยนะครับ
อุณหภูมิอาจจะได้สักสิบเจ็ดสิบแปดองศาในในในสองวันข้างหน้านี้นะครับ
ครับผมคำแนะนำในช่วงท้ายนี้ให้กับประชาชนครับท่านโดยเฉพาะ
วันนี้ภาคอีสานโดนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ภาคเหนือเตรียมพร้อม
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับเชิญครับ
ครับสำหรับประชาชนก็คงต้องระวังสุขภาพ
หรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบหายใจนะครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงสัตว์เล็ก

พวกเป็ดไก่เนี่ยอาจจะต้องทำที่กำบังลมแล้วก็เพิ่มความอุ่นให้เขานะครับ
ไม่งั้นอาจจะตายยกเล้าได้นะครับ
สำหรับภาคใต้ต้องระวังเรื่องคลื่นลม
คลื่นในทะเลอ่าวไทยจะสูง สองถึงสาม เมตร
ซึ่งเรือเล็กเรือประมงขนาดเล็กเรือสปีดโบ๊ทท่องเที่ยวเนี่ยต้องระวังนะครับ
ขณะเดียวกันภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ชุมพรลงมาจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบางพื้นที่ของสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชชุมพัทลุงอาจจะมีฝนหนักได้

นะครับ อีกอย่างก็อย่างที่ทางปภแนะนำก็คือ ให้ระวังเรื่องไฟ
เพราะว่าในอากาศหนาวที่ลงมาเนี่ยมันจะมีลมแรงด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นการจุดเผาต่างๆต้องระวังนะครับอัคคีภัย
ได้ครับท่านครับ วันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ

สวัสดีครับ คุณวันชัยศักดิ์อุดมชัยนะครับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
คุณผู้ชมนั่นคือคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ